คนเชียร์ทีมอะไรกันบ้าง แล้วอยากให้ทีมไหนเป็นแชมป์ครับ ทีละคนเลยครับ อ่า

จากเปี่ยมก่อน ต้องเอาไมค์เข้าปาก โอเค ขอขอไมค์หน่อย ขอหน่อยนะ

ก็ทีมที่เชียร์นะคะ

ซึ่งก็อยากให้เป็นแชมป์โลกอีกสมัยหนึ่งค่ะ
แล้วพี่ออนล่ะคะมีทีมไหนที่เชียร์เป็นพิเศษหรือเปล่า
ชอบอ่าขอเชียร์ประเทศอังกฤษแล้วกันค่ะ
ก็เมื่อวานก็เพิ่งลุ้นผลไป
ก็คราวนี้ก็มาลุ้นผลบอลโลกนั่นเองค่ะ

ได้ดูค่ะ คือตอนแรกคือเราก็นิ่งนอนใจมาแล้วว่า
ว่าคือตอนแรกที่ไปที่เขามาเตะบ้านเราใช่ไหมคะ
ก็แบบค่อนข้างสบายใจแล้วสักพักแล้วก็
พอมารอบเมื่อเมื่อคืนใช่ไหมคะแล้วก็แบบโอเคหนึ่งศูนย์แล้วก็โอเคแล้ว
พอหนูเจิมเท่านั้นแหละหนึ่งหนึ่งเลยเสมอเฉย

พอยิ่งดูเดี๋ยวกลัวลิเวอร์พูลแพ้

ก็เหมือนแบบคือรีเวอร์เอาจริงคือก็ให้บุกไปเถอะ
เมื่อไหร่อย่าเป็นฝ่ายรับเลยค่ะ

นิดนึงค่ะก็แบบโอ๊ยอีกลูกเดียวเท่านั้นอะไรอย่างนี้

กว่าจะดูจบก็กว่าแน่นอนก็ตีห้า
ค่ะก็อยากจะบอกว่าเป็นการเชียร์ฟุตบอลนี่ก็สนุกเหมือนกันนะคะ

มันก็จะเหมือนมีความผูกพันกับทีมที่เราเชียร์นั่นเองค่ะ
หนูก็เลยเลือกที่จะเชียร์อังกฤษค่ะ
ใช่ค่ะก็มันก็ใกล้เคียงดีนะคะ

ค่อนข้างยากนะคะ เพราะเราก็ไปเจอทีมที่เขาแข็งอยู่อะไรเงี้ย
ก็ถ้าเรายังรักษาฟอร์มเหมือนเดิมหนูก็ว่าก็น่าจะ

แต่ขอเชียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอให้ได้

ค่ะก็เมื่อวานก็เกือบจะขิงโพสต์แล้วว่า
เออใครมีบัตรเชียร์ไปบอล ยูโรบ้างไหมคะ
คือ ไปดู ใช่แล้วหรือไม่ก็ประมาณว่า
สวัสดีขอเสียงชาวแมนยูหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกจะไปขิงเขาแล้วแต่ก็อย่าเลยเดี๋ยวแพ้

ค่ะก็ขอเชียร์แบบว่าประเทศวงพี่สาวตัวเองด้วยนะคะ
ในแถบเอเชียบ้างประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ของสิกตอนแรกก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูฟุตบอลมากเท่าไหร่
ก็เลยทำให้เริ่มเชียร์บ้าง ตอนนี้ก็เชียร์เหมือนพี่เนยเลยค่ะ ญี่ปุ่นค่ะ
ส่วนของโมบายนี่เชียร์รอบโลกเลยได้ไหมคะ

ก็เชียร์บราซิลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือน
อย่างที่เขาได้ข่าวกันมาว่าบราซิลค่อนข้างเก่งนะ
ก็เลยเชียร์ทีมนี้เป็นพิเศษค่ะ
ของหนูก็เชียร์ทีมเยอรมันค่ะ
จากปีที่แล้วเห็นผลนะ
ซิว อีขิงเบาๆนะต้องไปต้องไปทะเลาะกับโมบายหรือว่าเปลี่ยนครับ เอ้ยเอ๊ะเรา
ต้องไปทะเลาะกับพูปายรวมก็เปรียบค่ะ
ให้กำลังใจแทนพวกเราเลย เป็นตัวแทนของพวกเรา เป็นตัวแทนค่ะ ค่ะก็เป็นกำลังใจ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

สุดท้ายฝากให้ติดตาม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ต่อ ต่อจากนี้หน่อยครับว่ามีผลงานอะไรให้ติดตามบ้าง ขายของขายของค่ะก็ช่วงนี้นะคะเราจะมี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Campus ค่ะ ซึ่ง Campus นะคะก็ในที่นี้เนี่ย
จะมีทั้งคาเฟ่แล้วก็ theater คือโรงละครที่สามารถแสดงโชว์ของพวกเรา แล้วก็มี shop ของพวก
เราด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้น สี่ นั่นเองค่ะ
อย่าลืมไปแวะชมกันได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี เอ็ม วี เพลงวันแรกแล้วก็
ด้วยค่ะ สามารถไปรับชมกันได้เลยนะคะ
คนข้างๆหนูเองค่ะ อ๋อวันนี้มาแค่ค่ะ หนูเองค่ะ
อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือเราแล้ว ก็เป็นโอกาสที่อยากจะคว้า
ไว้ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดอยากพาประเทศไทยไปสู่

แฟนคลับเหรอคะ
ยังไงหนูก็รักแฟนคลับของหนูมาก
ก็ไม่อยากให้พวกเขากดดันตัวเองมากเกินไป
หนูเองก็จะพยายามในส่วนของหนูให้มากที่สุด

ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ไปถึงลิเวอร์พูลใช่ไหมคะ อ่า โรม่าเชียร์โรม่ากันหมดเลย

รักทั้งเวทีทั้งบาง
ต้องท้อต้องยากลำบากเพียงใดกว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไป
เป็นคนเป็นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทันร้องไห้ตอนกลับบ้านส
นั้นตั้งกี่ครั้งร้องเพลงไปอย่างไร ทำไม่ได้ใจ ในบางวันก็สูงเสียงกว่า
ใจไปมากมายคนอื่นๆเมื่อมองไปเมื่อไร ก็ดูจะเป็นประกาย
ว่าฉัน ความฝันต้องเกิดอย่างเดียวจึงได้มาใช้
เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้ถึงบานดอก
พยายามไม่เคยทำร้ายสักคนเพียงใด ความฝัน

อยากเรือเรือไป เพื่อให้เรามาเล็ดพัน
ฉันเติบโตและสูงใหญ่แต่คงต้องมี

สมปรารถนา แลกกันทั้งชีวิต
ทุ่มเทลงไป พร้อมกันสู้ชีวิตและสื่อด้วยหัวใจ
ก็รักจริงใช่ไหมก็อย่าลืมมันใส่ลงไป
ทุกอย่างไม่แรงเท่าไร โอ้ ความฝันต้อง
รักหยาดเหงื่อจึงได้มาใช้
เวลาและค่อยเป็นค่อยไป
ถึงบานเข้ามาพยายามไม่เคยทำร้า
สักคนที่ใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อ
เรียนรถไฟเพื่อให้เรามาเล่น
ผักนั้นเติบโตและสูงใหญ่แต่คงต้องมีสักวัน
ปรารถนา ค่ะเราก็ไม่ได้มาแค่เพลงเดียวนะคะ
ด้วยกันนะคะ
เอาลักทุนใจไว้ทุกข์
เราเองก็ช่วยเติมให้แน่ใจ
มึงว่าฉันมึงแค่กว้าง
หากมองเธออยู่นะจ๊ะเธอ
ไม่รู้บ้างเลยแอบ
ส่งใจให้นิดนิดแต่อีกเธอฉันเชื่อไหมเอา
จะเจอไปหน่อยมันจะหัวก้อยต้อง
ฉันเริ่มไม่แน่ใจ
ก็ไม่รู้ว่าเท่านั้นในใจอาจมีอะไรยังคงระวัง
ยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on, come on, come on, come on baby ให้คุกกี้ถูกใจกัน
Fortune cookie นั่นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่
รักไม่รักจะรักไม่รักต้องรอจะดูอีกสักนิดมาได้หาแต่โดนชะตาทำให้เราไม่คาดคิด
แล้วยังอยู่
Come on, come on, come on, come on, baby ให้คุกกี้ทักทายกัน
อาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey hey hey.
ハートのフォーチュンクッキー。
รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิด
ปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิด
ฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งพันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
จะรักกันหนึ่ง
เอาละครับ
นี่แหละฮะสดใสสดชื่น

แต่คนบอกว่าเอ๊ะน้องๆผู้หญิง
หลายๆคนชอบดูไหมฟุตบอลเนี่ย

ปีนี้ฟุตหรือเปล่า

เนื่องจากหนูเอ่อมีทีมที่ชื่นชอบอยู่ในอังกฤษนะคะ ว้าว
ขอเชียร์ประเทศอังกฤษค่ะ อังกฤษ

อังกฤษมีไหมฮะ โอกาสเป็นไปได้สู

มา ญี่ปุ่น
บราซิล แชมป์โลกบราซิลเหมือนกัน บราซิลเช่นกัน เยอรมัน ไม่มีอะไร
แชมป์เก่าอ่าแต่บราซิลเนี่ยประธานโทษแชมป์ กับเดบิวต์ใช่ไหมคะ บอกเลยว่ารางวัลใหญ่
ของเรานี่ทาง เอ พี Honda เขาจัดให้เลยนะคะ อ่า กล่าวมาสักขนาดนี้แล้วคืออะไรคะเนย ว้า ว คืออยากจะบอกว่าเนี่ยส่งตลอดเลยค่ะ ช่วยพ่อเขียนตลอดเลย ครับ

อะสุดท้ายแล้วอยากจะให้ฝากหน่อยผลงานสักนิดนึงครับ

เพลงแรกที่เราได้โชว์ไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่เน้นการให้กำลังใจ

ดูซิผมก็สดชื่นตามเข้าไปด้วยเลย